คุณพิธาจะต้องตอบคำถามนักข่าวอยู่หลายประเด็น

หัวหน้าพักร่วมรัฐบาลพักอื่นก็ต้องตอบคำถามนักข่าวเยอะโดยเฉพาะพักเพื่อไทย

พูดถึงกันเยอะมากนะพี่อุ๋ยบอกว่าโอ้โหพักพลังประชารัฐเนี่ยอาจจะยุบไป
หรือว่าลุงป้อมก็พอแล้ววางมือทางการเมืองก็เหลือแค่สอสอของพัก
แหมก็เคยอยู่พักเพื่อไทยกันมานี่อาจจะเฮลโลไปรวมกันในพักเพื่อไทย
เพื่อไทยก็จะมีที่นั่งในสภาเยอะกว่าก้าวไกลด้วยซ้ำนะ

โอ้โหถ้าสอสอในพักพลังประชารัฐไปอยู่พักเพื่อไทยหมดจริงเนี่ย
อาจจะกลับมาเป็นแกนนำแล้วก็ต้องเอาคนของทางพักเพื่อไทยมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี

เพราะข่าวลือกระแสข่าวนี้บอกว่าเนี่ยจะในเร็วนี้ด้วยนะ
ไม่ใช่ว่ามาหลังโหวตนายกแล้วถึงบิ๊กป้อมจะวางมืออะไรด้วยนะ
คุณหมอชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยตอบประเด็นนี้นะคะ
ตอบแบบชัดเจนมากคุณผู้ชมลองฟังค่ะ เป็นไปได้ที่เพื่อไทยจะ ยืนยันนะครับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเพื่อไทยไม่มีรับรู้และขอปฏิเสธนะครับว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆนะครับ แม้ เหตุการณ์จะเกิดจริงหรือไม่จริงนะครับ
ความเป็นไปความเป็นไปได้ที่เพื่อไทยจะรวมกับพลังประชารัฐหลังจากที่เขายุบพรรค
มัน ต้องตอบตรงนี้ว่ามันเป็นไปไม่ได้

แล้วก็ที่สำคัญที่สุดบอกว่าเพื่อไทยจะ เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
ยืนยันครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งนะครับ
ว่าเรายังยึดมั่น ตามเจตนารมณ์ที่เราประกาศ นะครับ
ที่จะสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกคนที่สามสิบ
ยืนยันครั้งที่ ห้าร้อยหนึ่ง เพราะคนถาม บ่อย ก่อน ใน รายการ
ก่อนจะมีประเด็นนี้คนก็ถามว่าจะแย่งแบบแข่งกับพักเก้าไกล
รวบรวมเสียงเพื่อที่จะเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลหรือเปล่า
พอคุณหมอชนละนานบอกครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งนี่มีเสียงปรบมือเลยนะ

ที่ไปอยู่ที่ฮ่องกง แล้วก็โพสต์ภาพไปทานอาหารต่างไปไหว้พระด้วยเนี่ยฮะ
คุณศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพักก็ไปด้วย
ก็เลยลือกันว่าเอ๊ะสงสัยไปมีดิวลลับกับคุณทักษิณชินวัฒน์
อดีตนายกรัฐมนตรีหรือเปล่านะเกี่ยวกับเรื่องของก้าวเพื่อไทยกับภูมิใจไทยสลับขั้วอะไรพวกนี้นะครับ
วันนี้คุณหมอชลนานก็ต้องยืนยันเหมือนกันนะฮะบอกว่าไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งเพื่อไทยเนี่ยขอยืนยัน และคุณทักษิณเองก็ทวิตชี้แจงไปแล้ว
ว่ามีข่าวลือว่ามีแกนนำพักฝากรัฐบาลปัจจุบันไปพบผมที่ฮ่องกงลือกันจนมั่วหมด
ผมอยู่ดูไบครับ จะเดินทางพรุ่งนี้ดึกยังไม่มีแพลนไปฮ่องกงด้วย
ครับต่อไปครั้งที่ห้าร้อยสองนะครับ
ข่าวลือดีลลับอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเป็นสิ่งที่ทุกคนเล่าลือได้นะครับ
แต่ยืนยันตรงนี้นะฮะเวทีนี้ อย่างชัดแจ้งว่าเพื่อไทยยังยึดมั่นนะครับ
ในเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชน
และเราเองก็ประกาศชัดเจนว่าเราจะสนับสนุนพรรคก้าวไกล
ในฐานะที่เป็นพักอันดับหนึ่งในการจัดตั้งรัฐบาล
และเพื่อไทยเองก็จะจับมือไปกับก้าวไกล
ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่นะครับ เรายังยืนยันครับ
ต้องเรียนด้วยความเคารพนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเพื่อไทยไม่เคยรับรู้รับทราบเลย
ผมเองฐานะหัวหน้าพรรคก็ได้ยินข่าวจากการวิเคราะห์นี่แหละฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยยังยืนยันนะครับ เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
เพื่อไทยไม่มีรับรู้และขอปฏิเสธนะครับว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆนะครับ
แม้เหตุการณ์จะเกิดจริงหรือไม่จริงนะครับ
ความเป็นไปความเป็นไปได้ที่เพื่อไทยจะรวมกับพลังประชารัฐหลังจากที่เขายุบพรรค
มัน ต้องตอบตรงนี้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ ต้องเป็นไปไม่ได้ครับต้องตอบเลย
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดบอกว่าเพื่อไทยจะ เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
ยืนยันครั้งที่ ห้าร้อยหนึ่ง นะครับ ว่าเรายังยึดมั่น
ตามเจตนารมณ์ที่เราประกาศ นะครับที่จะสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกคนที่สามสิบ
และร่วมมือกับก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ครับ
เสียงย้ำซ้ำอีกรอบหนึ่ง ก็เป็นห้าร้อยสามก็แล้วกันนะมีห้าร้อยหนึ่ง ห้าร้อยสองเราห้าร้อยสามให้ไปด้วย ค่ะก็จะได้ชัดเจนค่ะว่าทางหัวหน้าพรรคเพื่อไทยชี้แจงแบบนี้นะคะ
ทีนี้มาดูทางฝั่งของพรรคไทยสร้างไทยคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์หัวหน้าพรรค
ไม่เกี่ยวกับการร่วมรัฐบาล ทีนี้นักข่าวถามเพิ่มค่ะ
แล้วถ้าพรรคก้าวไกลยืนยันจะแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองในสภา ครับ
มันจะกลายเป็นเงื่อนไขที่ทำให้พักร่วมถอนตัวจากการเป็นพักร่วมรัฐบาลไหม
คุณหญิงสุดารัฐบอกว่าไม่เกี่ยวกัน คือถ้าเป็นกฎหมายที่พรรคใดพรรคหนึ่งเขาอยากจะผลักดัน
ก็สามารถเสนอได้ก็ขึ้นอยู่กับสองสภาว่าจะเห็นด้วยไหม
ซึ่งก็ย้ำว่าไม่เห็นด้วยนะคะที่จะมีการแก้ไขหรือยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองในส่วนของพรรคไทยสร้างไทยนะคะ
เราเคารพในเสียงประชาชน แต่ว่าเราเองก็ มีจุดยืนในเรื่องของ หนึ่งหนึ่งสอง
ก่อนเลือกตั้งอย่างไรตอนนี้ก็เหมือนกันนะคะ
คุณหญิงสุดารัฐนะคะก็บอกว่าการร่วมรัฐบาลจะผลักดันรัฐธรรมนูญจากปลายปากกาของประชาชน
ไม่ใช่ปลายกระบอกปืน การทำรัฐประหารต้องหมดไปจาก ประเทศไทยต้องการของประชาชนในพื้นที่ได้อย่างเหมาะสมมีประสิทธิภาพและปราศจากการทุจริต
ถ้าใครทำ จะถือว่าเป็นกบฏค่ะ ส่วนข้อเจ็ด นะครับเป็นการแก้ไขปัญหา
ก็คือการที่เราจะร่วมกันผลักดันนะคะ รัฐธรรมนูญของประชาชน
โดยรัฐธรรมนูญถือว่าเป็นกฎหมายสูงสุด
จะต้องไม่มาจากปลายกระบอกปืนของเผด็จการ
แต่ต้องมาจากปลายปากกาของประชาชนนะ
และ เราต้องระบุและทำให้เป็นจารีต
เป็นจารีตที่ทุกฝ่ายยอมรับว่า
ต่อไปนี้การรัฐประหารคือกบฏ
ต้องได้รับโทษสูงสุดและต้องไม่เกิดอีก
ส่วนเสรีรวมไทยนะฮะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรค
ตอนแถลงข่าวนะฮะนักข่าวก็ถามป๊าเสรี
เกี่ยวกับเรื่องของการยุติวงจรการรัฐประหาร
พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์ตอบว่าอย่างไรลองฟังนะฮะ

แต่ว่าไอ้ไอ้ตอนเนี้ยนะ ให้อยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่มีอำนาจซะก่อน

อยเห็นไหม ลอยไปกับสายลม
มั่นใจสิว่าถึงเวลาซะก่อน

อย่างคุณยังเลือกตั้งไม่เสร็จเลย
ใจเย็น อ่า พลเอกเสรีพิสุทธิ์บอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอให้ดูมีตำแหน่งตำแหน่งอะไรก่อน นี่ฮะ ก็นั่นแหละ

ผมก็รู้แต่คนอื่นไม่รู้นะครับ นะน้องๆก็ไม่รู้หรอก
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะนำสิ่งเหล่านี้มาช่วยในการแก้ไข
หากมีพรรคใดพรรคหนึ่งที่จะ แก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นี้นะครับ
รวมถึงเรื่องการยกเลิกการเกณฑ์ทหาร
ซึ่งหลังจากนี้คงต้องไปคุยรายละเอียดทั้งหมดกันในสภาอีกครั้ง
แต่ก็เชื่อว่าจะเป็นผลดีต่อบ้านเมือง
ซึ่งทางพักเสรีรวมไทยวันนี้ก็ยืนยันนะครับว่า
ยินดีให้พักเก้าไกลเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
และพร้อมสนับสนุนให้นายพิธาหัวหน้าพักเก้าไกลเป็นนายกรัฐมนตรี
ทีนี้ในส่วนของพรรคประชาชาติค่ะ
หัวหน้าพักก็คือคุณวันมุธมัธนอมธานะคะ
มันมีบางประเด็นที่ไม่สอดคล้องกับทางพัก

เรื่องสมรสเท่าเทียมกับเรื่องของสุราเก้าหน้า
ก็เลยมีการหารือปรับกันในเรื่องตรงนี้นะคะ
แล้วก็พูดถึงเรื่องของการทำรัฐประหารด้วย
บอกว่าพอแล้วขอให้ปีห้าเจ็ดเป็นครั้งสุดท้ายนะ
เราต้องคืนอำนาจให้กับประชาชนได้แล้ว
คุณวันมุธมัธนอมธาหัวหน้าภักดิ์ประชาชาติบอกเลยว่า
อยากแสดงความคิดเห็นเรื่องของการยึดอำนาจของประชาชน
เพราะเมื่อ เก้า ปีที่แล้ว ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้า

ต้องนั่งฟังคำประกาศยึดอำนาจของพลเอกประยุทธ์

เพราะว่าประชาชนเจ็ดสิบกว่าล้านคน
ถูกคนไม่กี่คนยึดอำนาจง่ายแบบนี้เหรอ
ตัวเองภูมิใจที่วันนี้มาอยู่ตรงนี้
เพื่อร่วมกันประกาศกระจายอำนาจให้ประชาชนค่ะ
หลังจากเมื่อเก้าปีที่แล้วมีการยึดอำนาจไป

ว่าเรากำลังจะได้อำนาจคืนมา
อยากขอให้การกระทำจากผู้มีอำนาจเมื่อเก้าปีที่แล้ว

ไม่ควรมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีกแล้ว

กระจายความสุขให้กับประชาชน
วิงวอนทุกฝ่ายทุกคนที่อาจจะเห็นตรงกัน

ขอให้ท่านให้โอกาสพวกเราที่อยู่ที่นี่ที่อยู่ตรงนี้

ก็ในเมื่อท่านเคยให้โอกาสกับคนที่ยึดอำนาจไป ตั้งเก้า ปี โชว์นะครับการ เซ็น
โดยไม่สามารถคัดค้านอะไรได้เลย
แต่วันนี้ ท่านก็ควรจะให้โอกาสพวกเราที่มาจากอำนาจของประชาชน
ให้พวกเราได้ทำ เพื่อ ประชาชน เอ็ม โอยู ครั้ง นี้ใน รายละเอียดมีทั้งหมด

กระทำเมื่อเก้าปีที่แล้วนั้น จากผู้มี
ท่านใดก็แล้วแต่ขอให้เป็น
ครั้งสุดท้ายของประเทศไทย ไม่

แล้วผมจึงอยากจะวิงวอน ต่อทุกฝ่าย ทุกคน ที่อาจจะเห็นตรงกัน
หรือคิดต่างกันก็ได้ครับ ขอให้ท่านให้โ
ได้ทำงานให้ประชาชนครับ ก็ในเมื่อท่านให้โอกาสกับคนยึดอำนาจคนปฏิวัติตั้ง
เก้าปีมานะครับ โดยไม่สามารถ
จะคัดค้านได้เลย แต่วันนี้ถ้าท่านไม่ให้โอกาสพวกเรา ซึ่งเข้ามาจากอำนาจของประชาชน
และเราพร้อมนะครับ ที่จะทำงาน
เพื่อคืนอำนาจให้ประชาชน คืนความสุขให้ประชาชน
เพราะฉะนั้นผมจึงอยากวิงวอนทุกฝ่ายนะครับ

เรื่องของกฎหมายสมรสเท่าเทียมโดยไร้เงื่อนไข
ก็คือมันขัดแย้งกับหลักศาสนาของอิสลามอะค่ะ
เพราะว่าสมรสเท่าเทียมจะต้องประกอบด้วยสองส่วน
คือคู่สมรสผู้ทำพิธี
ซึ่งถ้าคู่สมรสไม่ถูกต้องตามหลักศาสนาก็จะทำพิธีไม่ได้
สำหรับใครที่รู้สึกว่าการสมรสเท่าเทียมไม่ถูกต้องตามหลักศาสนาอะไรแบบนี้ค่ะ
เป็นธรรมในทุกอุตสาหกรรมเช่นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
คุณวันนอร์ก็บอกว่าทางประชาชาติขอสงวนสิทธิ์เรื่องนี้นะ
สงวนสิทธิ์ไม่เห็นด้วยเพราะว่าเรื่องของการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
มันขัดต่อหลักศาสนาอิสลามค่ะ